ลุงพลต้องมา โอ้ครับครับครับครับครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีสวมกาย พระ รัตนตรัยสวมจิต ขอให้เป็นพุทธศรีสวม กาย
พระรัตนตรัยสมจิต ขอให้ตั้งอยู่ในมิสธรรม
ให้ตั้งอยู่ในนิจธรรม ขอให้มีปัญญาองอาจ
ให้มีปัญญาองอาจ ขอให้บรรลุแก่พระนิพพาน ขอให้บรรลุ
ถ้ายังไม่บรรลุแก่พระนิพพานตราบใด
ไม่บรรลุธรรมตราบใด เรื่องขัดสน เข็นใจ เรื่องขัดสน เข็นใจ ไร้ส
ไร้ทรัพย์ อย่าได้มีเป็นอันขาด อย่าได้มีเป็นอันขาด
ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากทุกโศกโร
ภัย มีชัยชนะต่อศัตรูหมู่มาร มีชัยชนะต่อศัตรูมาร
จนกว่า จะสำเร็จกิจแก่
อีกแก่ พระโพธิญาณ ตลอดถึง พระโพธิญาณ ตลอดถึง
นัตถการ เบื้องหน้าโน้นด้วยเทอญ
หน้านู้นด้วยเถิด ถ้ายังไม่บรรลุแก่พระนิพพานตราบใด ถ้ายังไม่บรรลุนิพพานตราบใด
จงเป็นสะพานตามรับตามส่ง

ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
อย่าพูดตามแม่เด้อ

พเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง

ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง
ขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ

พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ

ข้าพเจ้า ขอถึง

ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ

ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ

ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ

ใหญ่แล้ว
สาธุ
หมดน้ำนะ ค่ะ แดงน้ำมาแดง
ได้ได้กับใกล้น้ำ
เอาน้ำยากมาเฮาเนี่ยอาจารย์
เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิ
ตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะ
ยันโทปนะระโสยถามณิโชติระ สะ

จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน
โนสุขัง พระรังอายัญจะโคตายสัตตา
โสอุปกัปปติโสยาติธรรม
โมจายังนิทัสสิโตเปตา

วตวันสัพพพุทธานุภาเวนะ
สทาโยถีภวันตุเต
บะเภวะสุสัพพมังคารัง

ตอน สัพพสังฆา
นุภาเวนัสทาสุขี
ภวันตุเต แขนมามาพี่น้องอย่าผูกแขนเขามา

ทุติยังปิตพุทธธาเป็นที่พึ่ง
อย่าไป อย่าไป จะส่งอะไรนะน้ำน้ำมัน
แค่ขอไป
อันนี้แบบ

แบบเขาลงของ หมายถึงว่า เขาลงก่อน
แบบเขาทำพิธีแบบว่าตามตามอ่าศาสนาของเขาอะแบบให้อ่าเขาเรียกอะไรอะ
ดวงแล้วก็เอ่อสิ่งสิ่งร้ายๆก็จะแบบเหมือนกับความเชื่อ ของคนที่ แอฟริกา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้

พลด้วย ใช่ใช่หมวกอันนี้เป็นเอ่อบริษัทที่ที่ที่อเมริกาค่ะ
เขาดังมากเกี่ยวกับ พวกน้ำมันกัญชา

พิการเลยตัวนี้ ตอนไปแล้วแบบว่าเออ

ให้เมียให้ทุกคนก่อน แล้วเราเห็นว่าเห็น แล้วแล้วแล้วแล้วไซส์น่า

เป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ เป็น

แบบรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย

แต่ตอนนี้ให้ลุงพลก่อน หมอปลาบอกเดี๋ยวเสกให้หาสามี อันนี้ชุดนอนป้าแตนสองชุดเพราะว่าเผื่อติดแอร์แล้วหนาว แล้วก็อันนี้ของลุงพล อ๋อ อืมชุดนอนด้วย

มาดิก็คือตอนแรกคิดว่าทีมนี้เป็นทีมที่ลุงพลชอบก็เลย
ตามหามา แล้วมันเป็นรูปใหม่ด้วย
ก็ก็จริง ๆ แล้วก็ คือ ดูทุกทีม

ใช่ครับ สมัยนั้นก็จะเป็นล็อบบี้ฟาเลอร์ แล้วก็มีเกิลโอเว่น ครับผม จะซื้อแบบว่า มาอีกรอบ เดี๋ยวขอที่อยู่เลยขอที่อยู่ขออะไร สู้ๆนะคะ
ว่าคือเราไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ที่ดีขนาดนั้น
ถ่ายภาพนิ่ง
เอาไปทางนู้น
จากที่ไหนกันครับเนี่ย นครสวรรค์ วันนี้นครสวรรค์
เจอกันนะเดี๋ยวกลับก่อนแล้วก็เดี๋ยว